ผมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะครับ
ในงานประเพณีและวัฒนธรรมดีของชาวตำบลฟ้าหย่า
ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธร
ซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สืบสารต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน
นั่นก็คือการจัดขบวนแห่มาลัยเข้าตอกนั่นเองนะครับ
ซึ่งมาลัยข้าวตอกก็ทำขึ้นนะครับ
เพื่อเป็นการทดแทนดอกมณฑาทิพย์ซึ่งเป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์
แล้วก็ในช่วงแห่งวันมาคบูชานี้
ก็จะถือว่าเป็นการนำพวงมาลัยเข้าตอก
แล้วก็ดอกไม้มณฑาทิพย์แห่งสวงสวรรค์นี้
ถวายสู่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ
ประเพณีวัฒนธรรมดีนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า
ขออภัยตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ

ดังนั้นเราติดตามเพราะว่าคนพาเที่ยวนั้นก็คือ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
พาคุณผู้ชมไปชมงานนี้กันครับ
มาลัยขนาดใหญ่เรียงร้อยด้วยข้าวตอกสีขาวบริสุทธิ์
อย่างประณีตงดงามจากภูมิปัญญาคนท้องถิ่น

ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร
กำลังเร่งตกแต่งและเก็บรายละเอียดให้แล้วเสร็จ
ภายในคืนนี้เพื่อให้ทันร่วมงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก
ถวายตามวัดต่างๆในวันมาคบูชา
ซึ่งสืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ
กว่าจะได้มาลัยข้าวตอกออกมาสวยงามขนาดนี้

อาศัยความร่วมมือร่วมใจจากคนในชุมชนช่วยกันทำครับ
ขั้นตอนแรกของการทำมาลัยข้าวตอก

วราพรศรีเมือง มือคั่วข้าวเปลือกอันดับต้นๆแห่งตำบลฟ้าหยาด
ผ่านการคั่วข้าวแต่ละปีเกือบ สาม ตัน

ต้องใช้หม้อดินเพราะเก็บความร้อนได้พอประมาณ

ส่วนข้าวเปลือกต้องเป็นข้าวเหนียวนาปี

ใส่ข้าวเปลือกครั้งละประมาณหนึ่งกำมือเท่านั้น
ถ้าใส่มากข้าวจะไม่แตกครับ
ใช้ก้านกล้วยเป็นอุปกรณ์ในการคั่ว

เท่านี้ก็พร้อมนำไปร้อยเป็นมาลัยได้แล้วครับ
เริ่มจากการร้อยเป็นเส้นยาวประมาณ หนึ่ง เมตรไว้ก่อน

แต่เดิมชาวบ้านฟ้าหยาดจะถวายข้าวตอก

เรียกว่านำข้าวตอกดอกไม้ใส่จานไปถวายพระ
และเริ่มพัฒนานำข้าวตอกมาร้อยเป็นมาลัยครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็สิเริ่ม เริ่มคั่วข้าวตอกแตกเพื่อสิโปะข้าวตอกแตก ฮ้อย เพื่อสิไปถวายในวันมาฆบูชาของทุกปี ซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมที่นี่ที่เห็นตั้งแต่สมัยน้อยๆที่ที่เห็นคือเอาข้าวตอกนี่ใส่จาน
ไปซื่อๆนะคะแล้วก็สิคอยพัฒนาเห็นการพัฒนามาเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นมาเป็นรูป
เป็นร่างเป็นทรงเป็นเป็นเป็นพวงอะนะที่เราเห็นมาเป็นพวง ห้อยแขวนแห่มื้อวันมาฆะ จากมาลัยข้าวตอกพวงเล็กๆที่ทุกบ้านนำไปวัดด้วยความศรัทธาในวันมาฆบู

ตกแต่งเพิ่มเติมแต่ไม่มากนัก
ยังคงเน้นความสวยงามของข้าวตอก
และ
แล้วมาลัยข้าวตอกพวงใหญ่ของชาวชุมชน
คุ้มโฮงเหนือหมู่ที่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อย
หลังอดทนทำตลอดทั้งคืน ก็พร้อมออกไปร่วมขบวนแห่
ลักษณะนี้เรียกว่ามาลัยข้อ
พอออกไปร่วมกับอีกหลายๆชุมชน
ก็เห็นความสวยงามจากความคิดสร้างสรรค์หลากหลายรูปแบบ
และได้เห็นมาลัยประเภทสายฝนที่ร้อยลงมาเป็นสายอย่างสวยงาม

จะนำไปถวายพระที่วัดหอกองและวัดต่างๆตามประเพณี
ถือเป็นความภาคภูมิใจที่คนในพื้นที่
ยังรักษาขนบธรรมเนียมและพัฒนาให้ลูกหลาน
สืบทอดกันต่อไปด้วยครับ
ยุทธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน